มีการเรียกตัวคนมาสอบปากคำเยอะมากนะครับ
ตำรวจได้นำตัวชายชาวเมียนมาสามคนมาสอบสวนเพิ่มนะคุณผู้ชม

คนแรกเป็นชายอายุยี่สิบสองปี
มีข้อมูลว่าเป็นคนงานในสวนนี่แหละฮะ
แล้วก็ในช่วงเก้าโมงเช้าของวันที่เก้ากรกฎาคมนะครับ
เขาเป็นคนมาบอกญาติของคุณตาธนุว่าคุณตาธนุหายไป
ส่วนคนที่สองเป็นชายชาวเมียนมาอายุสี่สิบปีครับ
คนนี้เป็นอดีตคนงานเมียนมาของคุณตาธนุเอง
ทำงานในสวนยางของคุณตานี่แหละครับ
และคนที่สามนะคุณที่ตำรวจเรียกมาสอบสวนเพิ่ม
คือชายชาวเมียนมาที่ถูกตำรวจเรียกมาสอบตั้งแต่วันแรกแล้ว
มีรายงานว่าตำรวจได้ตรวจพบคราบเลือดจุดหนึ่งตามร่างกายของคนนี้
และเขาก็สาภาพว่าร่วมก่อเหตุฆ่านายธนุจริง

ขณะที่ตำรวจได้พยายามเค้นสอบชาวเมียนมาทั้งสามรายอย่างต่อเนื่อง
เพราะคาดว่าอาจจะมีคนไทยร่วมขบวนการร่วมก่อเหตุด้วยหรือไม่
ในฐานะผู้ว่าจ้างผู้จ้างหวานค่า
โดยตำรวจได้ย้ายตัวแรงงานชาวเมียนมา
ผู้ต้องสงสัยไปอยู่ที่หน่วยต่อชดในพื้นที่อำเภอกระบุรีนะครับ
เพื่อความสะดวกในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
เนื่องจากที่สพปากจันทร์พื้นที่ค่อนข้างคับแคบ
ดังนั้นก็ย้ายตรงนี้ไปเพื่อจะไปสอบปากคำอย่างเข้มข้นนะครับ
อกจากนี้ทีมข่าวยังได้ข้อมูลจากชาวบ้านอีกนะครับว่า
เมื่อคืนก่อนช่วงเวลาสักประมาณสองทุ่มถึงตีสอง
ทางตำรวจทำการตัดสายสัญญาณโทรศัพท์หมดทั้งหมู่บ้าน
เพื่อกันคนในพื้นที่ที่เกี่ยวข้อง
อาจจะติดต่อเพื่อขอหลบหนีออกจากพื้นที่
คือตอนนี้มันต้องพยายามคลี่คลายคดีนี้ให้ได้นะครับ
ต้องกันตัวผู้ต้องสงสัยหรือพยานแวดล้อมทั้งหมด
ขณะที่งานบำเพ็ญกุศลศพของตาธนุ
จัดขึ้นที่บ้านพักของลูกชาย

ก็มีกำหนดสวดพระพิธรรมศพไปจนถึงวันเสาร์ที่ สิบหก กรกฎาคมนี้
แล้วก็จัดพิธีชาปนกิจในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้
ที่วัดสุวรรณคีรีหรือว่าวัดปากจันทร์นั่นเอง
ก็ทั้งลูกชายลูกสาวก็อยากให้ตำรวจ
ปิดคดีนี้ให้ได้โดยเร็วว่าใครเป็นคนฆ่าพ่อนะฮะ